ที่เรื่องของคุณพลอยเชอร์มานกันสักนิดนึงนะคะ
หลังจากที่คุณพลอยเชอร์มานเขาออกมาประกาศว่าติดโควิด๑๙
พร้อมกับมีการเปิดเผยไทม์ไลน์ในอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอนะคะ
ก็พบว่าเดินทางไปเที่ยวในหลายแห่งเลย
งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตออกมาวิภาควิจารณ์กันแบบหนักหน่วงมากจริงนะคะ
ก็ส่งผลให้แฮชแท็กพลอยเชอร์มานนี่ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ติดอันดับหนึ่งกันเลยทีเดียว อื
ล่าสุดนายธีรพงศ์ช่วยชูค่ะในอำเภอของเกาะสมุยเองเนี่ย
ก็เป็นในฐานะประธานศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอกเกาะสมุย
นำเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเกาะสมุยสาธารณสุขอำเภอกเกาะสมุย
ลงพื้นที่ปฏิบัติการแผนค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกค่ะ
ทำสวอปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนแรงงานชาวต่างชาติ
แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในพื้นที่กลุ่มเป้าหมายด้วยนะคะ
ทางด้านในธีรพงศ์มีการเปิดเผยค่ะ
บอกว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นมีการคาบเกี่ยว กับไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อรายอื่น
เรียกว่าเป็นพื้นที่ที่มีการพบเชื้อของแรงงานชาวเมียนมา
จึงได้ปฏิบัติการแผนค้นหาเชิงรุกด้วยนะคะ
ตอนนี้เพื่อจะให้ทราบข้อมูลแล้วก็มาประเมินสถานการณ์ว่าตอนนี้
พื้นที่นี้ปลอดภัยแล้วหรือไม่นะคะ
แล้วก็จะได้แก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นค่ะ
ส่วนเคสของคุณพลอยเชอร์มานเองในทีมสอบสวนโรค
เขามีการลงพื้นที่ไปด้วยในส่วนของทั้งโรงแรมที่คุณพลอยไปพักนะคะ
แล้วก็สนามบินก็มีการแจ้งให้มีผู้ที่มีความเสี่ยงสูง
หรือว่าสัมผัสกับตัวคุณพลอยมารับการตรวจหาเชื้อแล้ว
นอกจากนี้เนี่ยทางทีมสอบสวนโรคของเกาะสมุยแล้วก็เกาะพงันด้วยนะคะ
ได้ร่วมกันหาสาเหตุว่าคุณพลอยเนี่ยไปติดเชื้อมาจากตรงไหน
สำหรับที่เกาะสมุยนั้นผู้ที่มาจากพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง
จะต้องกักตัวอยู่ในโรงแรมเท่านั้นหรือว่าพื้นที่ที่กำหนดเอาไว้เท่านั้นนะคะ
ส่วนพื้นที่ของเกาะพงันที่ดาราสาวไปเนี่ย
ก็อยู่ระหว่างการทำงานของทีมสอบสวนโรคเช่นกัน
ไทม์ไลน์คุณพลอยเองเนี่ยคือก่อนหน้านี้ช่วงวันที่สองวันที่สาม
คาเฟ่เดินมาที่ภูเก็ต คือคุณพลอยก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยงถูกไหมคะ
ทีนี้เนี่ยพอเธอกลับมาเนี่ยเธอก็ชัดเจนเลยว่าเธอเนี่ยกักตัวสิบเอ็ดเนี่ยมีการตรวจโควิดครั้งแรก
ไม่พบเชื้อวันที่สิบสองทราบผลไม่พบเชื้อยี่สิบไปตรวจโควิดอีกครั้งที่สอง
เห็นไหมคะผลเป็นลบไม่พบเชื้อวันที่ยี่สิบเอ็ด
แล้วพอหลังจากตรวจโควิดครั้งที่สามวันที่ยี่สิบสี่ทราบผลวันที่ยี่สิบห้าว่าไม่พบเชื้อ

คือจริงต้องเดี๋ยวบางคุณผู้ชมบางคนอาจจะงง
เพราะว่าแบบอ้าวนึกว่าคุณพลอยเนี่ยตรวจโควิดมาครั้งที่สี่ถึงจะมาเจอเชื้อเหรอ

ดังนั้นเนี่ยรอบนั้นเขากักตัวของเขาแล้ว
แล้วก็ผลตรวจออกมาจนครบสิบสี่วันเขาไม่พบเชื้อ
เขาก็เลยมีการเดินทางไปต่อที่สมุยโดยสายการบิน
มนะคะ หลังจากนั้นก็คือจะมีการไปที่นู่นที่นี่มีเดินทางไปเกาะพะงันวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดก็กลับมาอย่างเงี้ยอยู่ที่โรงแรม จนกลับมาอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยนะคะก็คือวันที่แปดเดินทางกลับกรุงเทพมา
ก็คือขึ้นเรือกลับจากเกาะพงันมาลงที่สมุย
เสร็จปุ๊บเนี่ยวันที่เก้าแกกลับมา
คือกลับมาวันที่แปดไปตรวจเชื้อเลย

แล้ววันที่เก้าทราบผลว่าผลเป็นบวกติดโควิด
เพราะจริงเลยแกจะเริ่มไปทำงานแล้ว

ปรากฏว่ามาพบเชื้อว่าตัวเองติดโควิดนั่นเอง
ก็เลยมีหลายกรณีเป็นดราม่ากันไปนะคะ

แต่เนี่ยทางนี้เขามีการปรับปรุงข้อมูล

ที่แล้วจะต้องมีการกักตัวด้วยอะไรอย่างนี้

อย่างของคุณพลอยเขาไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบกว่า
ซึ่งประกาศนี้มีการปรับปรุงข้อมูลคือวันที่สามพฤษภาอะไรอย่างนี้

แสดงว่าไทม์ไลน์นางเพิ่งมาเป็นไข้ขึ้นตอนนี้ถูกต้องไหมล่ะ
คือตอนกลับมาตอนเดือนเดือนพฤษภานี้แล้วค่ะ
เขาไปตั้งแต่ปลายเมษาเลย

มีเพื่อนไง นู่นมันก็ มันก็อะ
อยู่กรุงเทพมันก็เสี่ยงไงแม่ถูกไหมถ้าเกิดเขาไปก็อยู่

เนี่ยของที่สุราชลงวันที่เท่าไหร่นะคะยี่สิบห้าเมษายนนี่ไง

อืมนะคะ อ๋อเขาก็ให้นี่ไง
แต่เขารู้สึกว่ามันจะต้องรายงานตัวใช่ถูกต้องไหมล่ะ

ก่อนที่จะออกไปเที่ยวไปกินข้าวไปอะไรในนั้นได้ กักก่อนเที่ยว
คุณพลอยเขาไปวันที่ยี่สิบห้านั่นแหละ

ใช่แต่เขาน่าจะไปช่วงบ่ายแล้วเพราะว่า
ซึ่งเขาก็บอกเลยไงผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงกรุงเทพของเราเนี่ย
ถือเป็นพื้นที่เสี่ยงสีแดงเลยแหละ เสี่ยงสิคนเยอะติดเยอะ
ตอนนี้ของเราอะนะอ้าวเดินทางไปไหนดูกันดีดีนะฮะ
ว่าแต่ละจังหวัดเขาให้กักตัวกันเท่าไหร่ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องเป็นราวกันอีก ใช่